ข่าวต่อไปนี้ ประเภทที่อยากไปทำงานต่างประเทศ
โดยเฉพาะงานนวด ฟังทางนี้เลยนะ

ไอ้ประเภทรู้เขาหลอกมีเหรอรู้เขาหลอก
มีเดี๋ยวเบิร์ตจะชี้แจงให้ฟัง
แต่เรื่องนี้กันจอมพลังครับไปตรวจสอบ
บ้านของนะฮะผมเรียกในหน้าจัดหางานเถื่อนแล้วกัน
หลอกผู้หญิงบอกจะไปทำงานนวดอินเดีย

จะบึ้มบึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มอะไร

มันบึ้มซะเธอคนนี้ซิลิโคนที่เสริมหน้าอกแตกเลยครับ

ไปที่ทาวน์ฮาวส์หลังนี้นะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นะครับเนื่องจากผู้เสียหายให้ข้อมูลบอกว่า
ไปทำงานนวดที่อินเดียนะครับ
คดีนี้กันจอมพลังได้รับการร้องเรียนจากนางสาวนิ่มอายุสามสิบนะครับ

สมัครกับนายหน้าจัดหางานไปทำงานที่ประเทศอินเดีย
ผมเชื่อว่าเป็นในหน้าเถื่อนในหน้าจัดหางานเถื่อน
เพราะว่าเธอถูกหลอกให้ไปค้าประเวณีครับ
ถูกบังคับข่มขืนเลยเหรอ ใช่ โอ้โห
ก็เธอเธอถามนวดไหมไม่นวดไม่นวดลูกค้าข่มขืนครับ
นะครับแปดวัน นะฮะเขาบอกรอบละสิบสี่คน

ซิลิโคนเสริมหน้าอกเธอแตกล้มป่วยสภาพปางตาย
จะไปทำงานต่างประเทศฟังทางนี้นะ
เนี่ยพอคุณกันจอมพลังไปถึงทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับ
พอตะโกนเรียกกลับมานะครับก็ไม่เจอใครอยู่ข้างในนะครับ
คาดว่าผู้ต้องสงสัยไหวแล้วไหวตัวแล้ว
จากการสอบถามชาวบ้านนะครับก็รู้ว่าคนที่มาพัก
เป็นชายชาวอินเดียและผู้หญิงชาวไทย
ทั้งสองคนน่าจะเป็นสามีภรรยากัน
พอจะทราบว่าบ้านนี้เป็นในหน้าจัดหางาน
ไปทำงานต่างประเทศครับนะครับช่วงเช้าวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
มีผู้หญิงไทยสามคนนะครับนั่งแท็กซี่เข้ามา
แล้วก็เดินลากกระเป๋าเข้ามาในบ้านแล้วก็ออกมากินก๋วยเตี๋ยว
คุณผู้ชมครับนี่คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้นะครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวกันจะไปทำงานจะไป
กลุ่มนี้จะไปประเทศไหนเกาหลีกลุ่มนี้จะไปเกาหลี
กันจอมพลังบอกว่ากลุ่มในหน้าคนไทยที่อยู่ประเทศอินเดียนะครับ
ก็ยึดพาสปอร์ตไปนะครับแล้วบังคับให้ค้าประเวณี
หากต้องการกลับประเทศให้จ่ายเงินมาค่าพาสอะค่าพาสปอร์ตนะนะเขาเรียก
ค่าพาร์ทเธอจ่ายมาเจ็ดหมื่นห้านะ
ถ้าหนีเหรอถ้าหนีตายนะ ถ้าหนีตายนะ
โอ้โหรู้สึกแย่มากครับที่คนไทยเนี่ยโดนแบบนี้

มาถึงที่เบิร์ตจะเล่าคือการไปทำงานต่างประเทศ
ไอ้ที่ถูกหลอกก็มีเพราะว่าถูกชักชวนจากรายได้ที่สูง
ไอ้ที่รู้เขาหลอกก็เยอะรู้เขาหลอกยังไงอะ
ก็คุณรู้ว่าไอ้คนมาชวนคุณเนี่ยเป็นในหน้าจัดหางานเถื่อน

ในหน้าจัดหางานเถื่อนคือในหน้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้
กับกรมการจัดหางานนะครับ

มันก็หลอกคุณนี่หลอกว่า รายได้อย่างนี้ไปงานนวดสบาย เออ
นะครับ เงินเดือนกลับมานะได้เดือนหนึ่งเป็นแสน ค่ะ
แบบนี้แหละครับที่ผมเรียกว่าถูกหลอก
และรู้เขาหรอกระวังให้ดีระวังจะเป็นแบบนี้

นี่น้ำแข็งไปนวดที่ร้านประจำแล้วคุยกับพี่
เพราะว่าพี่ที่ร้านมีหลายคนที่เขาก็แบบโดนไปแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องกลับมามาทำงานที่บ้านเรา
คือคนที่กลับมาเขาบอกว่าทำบ้านเราอุ่นใจสุด